เห็ดมีมากมายเห็ดมีอยู่หลายชนิด
หล่อเลี้ยงชีวิตหมู่เฮาเจ้าค่อยมานาน นี่
นี่ที่เห็นอยู่ไม่ได้เล่นเกมเต้นนะครับ

จะปลูกเห็ดต้องเตรียมซะหน่อย
เดี๋ยวไปเก็บเห็ดในป่าเดี๋ยวกลัวโดนจับ

ใช่ครับเอาฟางที่เราเหลือจากการทำการเกษตร
เอามาใส่อันนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นที่ปลูกเห็ด

เดี๋ยวคนมีเงินมาจ่ายตลาดกัน
เห็ดเนี่ยเขาขึ้นง่าย

ทำทุกอย่างเลยไม่กี่ตารางเมตรแหละอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โหแต่ปรับตัวได้ทุกวันเลยนะเก่งมาก เป็นที่ดินวิเศษ
แต่อย่างที่บอกไปช่วงนี้ที่มาปลูกเห็ดเพราะว่าสภาพอากาศเขาเอื้อ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้าร้อนปีนี้ถ้าหากเราดูจากหน้าร้อนก่อนหน้านี้
ก็จะแตกต่างออกไปอย่างที่เราได้ทำนายมาตั้งแต่ต้นฤดูร้อนแล้วว่า
จะไม่ร้อนจากแสงแดด แต่ว่าจะร้อนอบอ้าว ความชื้นเยอะ ฝนเยอะ แน่ ครับจ้ะ
ซึ่งก็เป็นจริงนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า
ความชื้นเยอะแบบนี้แน่นอนครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่
จะทำให้เกิดฝนตกหนักต่อไปที่ต้องเตรียมรับมือกันนะครับ
ก็คือเรื่องของพายุฝนฟ้าขนองมาอีกแล้วนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
จุดแรกในช่วงค่ำคืนนี้ครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
จะแผลลงมานะครับปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนครับ
แบบนี้ก็ทำให้เกิดลักษณะของฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
ค่อยเคลื่อนที่ปกคลุมจากปีกตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
ค่อยเลื่อนไปบริเวณปีกตะวันตกนะครับเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนต่อไปนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับ
จะค่อยเคลื่อนจากบริเวณภาคอีสานนะครับมาบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก
ทำให้ในช่วงที่มีฝนตกลงมาเนี่ยนะครับวันหยุดที่จะถึงนี้
ในช่วงวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับสีน้ำเงินน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นคือ
พื้นที่ที่มีอากาศเย็นลงนะครับนั่นก็หมายความว่า
ก่อนที่เราจะเจอฝนอากาศก็จะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษความชื้นจะเยอะเป็นพิเศษ
หลังฝนตกอากาศก็จะเย็นลงนี่คือสิ่งที่เราจะเจอกัน
แล้วก็คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าหลังจากกลุ่มฝนที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตกมาตลอดทั้งสัปดาห์
สัปดาห์หน้าเราก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับฝนที่ตกแบบเดียวกันกับสัปดาห์ที่แล้ว
ยังไงใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งทำการเกษตรต่างก็ต้องดูฟ้าฝนกันหน่อยนะครับ
อย่างปลูกเห็ดนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างที่เราปรับตัวกันหน่อย
เพราะเห็ดเนี่ยนะครับออกง่ายขึ้นง่ายวิธีปลูกก็ง่าย
วิธีที่เราจะเพาะเห็ดเพาะอย่างไรนี่แหละครับ
ง่ายนะครับ สี่ห้า ขั้นตอนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้

สิ่งสำคัญก็คือต้องฆ่าเชื้อโรคนะครับโดยการตากแดด สามถึงสี่ วันนะครับ
ฟางหรือว่าขี้เลื่อยไปแช่น้ำประมาณหนึ่งสองวัน
ที่สำคัญครับนำฟางใส่ลงในกระบะไม้บล็อกนะครับย่ำ
พร้อมกับลดน้ำให้ชุ่มนะครับโรยอาหารเสริมให้เห็ดเนี่ยนะครับโดยหนาประมาณหนึ่งนิ้ว
โรยเชื้อเห็ดฟางครับบนอาหารเสริมของขอบบล็อกทั้งสี่ด้าน
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ทำแบบนี้ไปจนถึงขั้นตอนที่สี่ครับ
ชั้นที่สี่ ชั้นบนสุดเนี่ยนะครับโรยอาหารเสริมแล้วก็เชื้อเห็ดให้เต็มแปลงนะครับ
แล้วก็ปิดทับด้วยฟางหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วคลุมด้วยกองฟางผ้าพลาสติกนะครับ
วันที่ หนึ่งถึงสอง เนี่ยนะครับเห็ด ต้องการอุณหภูมิประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
อุณหภูมิช่วงนี้เลยนะครับวันที่แปดถึงวันที่สิบเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตเก็บเห็ดเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ไปขายได้นี่นะครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีนะครับ
ใครที่อยากที่จะมาลองปลูกเห็ดกันนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับ
สิ่งสำคัญก็คือจะทำอย่างไรให้เห็ดสามารถที่จะออกมา
แล้วก็มีความแข็งแรงมีความสมบูรณ์นะครับเขาบอกว่าแบบนี้ครับ
ข้อดีของการเพาะเห็ดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นการเพาะเห็ดแบบกองเตี้ยนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งวิธีในการเพาะเห็ดแล้วทำให้เห็ดมีคุณภาพที่ดี
โดยประโยชน์ของการเพาะเห็ดแบบนี้เนี่ยนะครับมีหลายอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสามารถที่จะใช้วัสดุได้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นฟางผักตบชาวาต้นกล้วยไส้นุ่น
เปลือกถั่วเขียวนะครับที่สำคัญใช้แรงน้อยเพาะง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ
ใช้เชื้อเห็ดฟางน้อยได้ผลผลิตคุ้มค่าระยะเวลาในการผลิตเนี่ยนะครับ
สั้นกว่าประเภทอื่นๆนะครับใช้พื้นที่น้อยที่สำคัญครับชอบอากาศร้อนๆปนฝนด้วยนี่นะครับ
ก็เป็น ไอเดียดีนะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่ว่างๆอยู่นะครับ
เอามาทำเหตุแบบนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งผลผลิตทางการเกษตรที่ทางตลาดเนี่ยนะครับ
ก็ต้องการอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่างที่คุณสืบสกุลได้บอกไปสามารถที่จะทำได้หลายเมนูอาหารเนี่ย
ปลูกมา สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าเดี๋ยวเห็ดจะงอก
จะโตทันไหมคุณเนี่ยอยากเก็บเห็ดแล้วเนี่ยไปทำแกง
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บแล้ว นี่โอ้โห โตแล้ว โตแล้วโตแล้ว โตแล้วโตแล้ว
ใช่ไหม อะไรนะ
โอ้เห็ดสวยนะ สวยดีนะ ลองขยี้ตาดูสิคุณสุภัสราลองขยี้ตาดูสิ ดูอะไรกันฮะ

คือเห็นไกลเบอร์และเป็นกลุ่มใช่ไหม
ใช่ฮะไปดูหน่อยไหมฮะ

ตรงคำว่าเห็ดฟางอะค่ะตรงนี้
ไหนผมพร้อมทันทีนะแบบถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ

อันนี้อุปกรณ์ ของพร้อมของพร้อมของพร้อมของพร้อมครับ

ของพร้อมเลย โชคลาภเด้อโชคลาภเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ขอไปดิวตัวเลขกับเขาด้วย
นะครับเดี๋ยวฝากนี้ไว้กับทั้งสองท่านก่อนแล้วกัน น่าจะเป็น

นะฮะผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว